มาดูกรณีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านบาทเมื่องวดหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
มีสามีพระยาคู่นึงที่เขาอยู่กินกันฉันสามีพระยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ตัวฝ่ายหญิงออกมาบอกว่าก็ใช้เงินที่หามาด้วยการซื้อลอตเตอรี่แล้วมันถูกรางวัล
ฝ่ายชายก็ใช้หนี้ให้นิดหน่อยไม่กี่แสนแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้
เธอก็เลยออกมาปรึกษาทนายรณรงค์แก้วเพชรว่าแบบนี้เธอจะเรียกร้องอะไรได้บ้างไหม
บอกว่าไม่อยากจะเป็นคดีความเมื่อวานนี้ก็เลยไปศูนย์ดำรงธรรม
ไปปรึกษาว่าอยากจะไกล่เกลี่ยอยากจะเจรจาเธออยากจะได้ส่วนแบ่ง
แต่ไปไปมามายังติดต่อไม่ได้เลยติดต่อฝ่ายชายไม่ได้เลยเธอเลยตัดสินใจ
งั้นแจ้งความดำเนินคดีเลยก็แล้วกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ก็นำพยานที่เป็นคนใกล้ชิดไปกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ไปแจ้งความที่สอนอท่าข้ามนะคะ
ข้อหาก็คือยักยอกทรัพย์ในกรรมสิทธิ์ร่วม
เพราะว่าถูกสามีคือนายวรายุสุขสวัสดิ์หรือในแป๊ะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นอดีตคนขับรถแท็กซี่
ที่ถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านบาทแล้วหนีหายไป
ตัวฝ่ายหญิงยืนยันว่าซื้อด้วยกันค่ะ
ร่วมกันซื้อที่จังหวัดราชบุรีเมื่อปลายเดือนมกราคม
เธอเป็นคนจ่ายเงินสามีเป็นคนเก็บลอตเตอรี่
กุมภาพันธ์ประกาศออกรางวัล
เลขที่ออกคือห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดรางวัลที่หนึ่ง
ก็ถามสามีว่าถูกรางวัลไหมสามีบอกไม่ถูกครับ
มาบอกว่าถูกรางวัลก็โน่นสัปดาห์หนึ่งวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
ถึงจะมาบอกว่าถูกรางวัลสิบสองล้านบาท
เธอก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเห็นว่าเป็นสามีภรรยากัน
สามีก็บอกว่าจะแบ่งเงินให้ทั้งซื้อบ้านทั้งค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ไปไปมามาหกพฤษภาคมสามีเก็บข้าวเก็บของ
บอกจะกลับบ้านแล้วหายไปเลยรถกระบะที่ซื้อเอาไว้
เอาไว้ขายของด้วยกันก็เอาไปด้วยติดต่อไม่ได้เลย
นี่นะคะจากที่เคยจะเออขอแค่ไกลเกลี่ยเจรจา
ก็น่าจะจบเธอบอกเจรจาไม่ได้แล้วเพราะว่าหายไปเลย
ติดต่อไม่ได้เลยแจ้งความเลยก็แล้วกันค่ะ
ครับอ่าก็อย่างข้อมูลเมื่อวานนี้ครับ
ที่อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมก็บอกเราใช่ไหมฮะ
แม้จะไม่จดทะเบียนสมรสแต่ลักษณะการอยู่กินด้วยกัน
ก็เหมือนกับคู่สมรสอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ก็ต้องเป็นสินสมรสแล้วไม่ต้องมาเถียงแล้วว่า

ใช่ทนายรณรงค์ก็บอกว่ามันเป็นลักษณะของกรรมสิทธิ์ร่วม
หามาด้วยกันจากเงินที่ทำมาหากินมาด้วยกันอะอืม
ซึ่งฝ่ายภรรยาเนี่ยบอกว่า
มันชัดเจนนะฮะว่าอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา
แม้จะแค่สองปีเพราะว่าสองปีที่ผ่านมา
ตัวเธอเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งหมดนะฮะ
กว่าสองปีที่อยู่ด้วยกันอยากบอกสามีว่าตัวเธอก็ยังรักอยู่นะ ยังรักอยู่เสมอ แต่เมื่อมีการถูกลอตเตอรี่ร่ำรวยแล้วเนี่ยขอให้นึกถึงความลำบากที่ผ่านมาด้วยกันบ้าง ค่ะ
ไม่ใช่หลบหนีหายไปแบบนี้
พร้อมกับยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นหนี้พนันสองล้านบาท

ขณะที่พยานซึ่งเป็นคนใกล้ชิด

ที่พามาด้วยยืนยันว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
แม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรส ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกัน
ทำมาหากินอยู่ด้วยกันอยู่แบบนี้มาตลอด
แล้วทั้งสองคนก็ไม่เคยเลิกราอะไรกันด้วย
ก็ยังรักกันอยู่นะคะที่เราอะรักเขาอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเราก็อยากเรียกร้องความยุติธรรมอะค่ะ จริงๆ คือตอนคุณลำบากคุณไม่มีอะไรเลยคุณมาอยู่กับเรา แต่พอซื้อลอตเตอรี่ด้วยกันคุณกลับหนีไปโดยที่ไม่บอกอะไรเราเลยอะค่ะ แล้วเขาก็ไปพูดบอกเพื่อนเรา
ด้วยว่าเขาก็จะไม่อยู่กับเรา
แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ได้รัก
ว่าเราอะว่ามันไม่ใช่
ว่าเราไม่ให้เงินเขาใช้เลยเขาก็พูดเหมือนก็พูดกับลูกน้องเราอย่างนี้

เท่าที่เห็น จะไปเห็นได้ไง
เขาอยู่ในห้องอะ ไม่ใช่พฤติกรรมที่คุณเห็นเนี่ย

ก็ทำงาน ทางนี้

เรียกว่าเอาเปรียบเหรอไม่ใช่นะมันเป็นงานที่ต้องทำร่วมกัน
สรุปณขณะนี้นะครับทนายรณรงค์บอกว่า
นางสาวนัทธนันในฐานะผู้เสียหายนะฮะ
ได้แจ้งความกับสามีข้อหายักยอกทรัพย์นะครับ

เนื่องจากสลากสองใบที่ถูกรางวัลถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกัน
แม้ทั้งคู่จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ
เพราะฉะนั้นถ้านายวรายุคิดว่าไม่ใช่กรรมสิทธิ์ร่วมกันเนี่ย
ก็ต้องมาสู้คดีมาพิสูจน์กันในชั้นศาล
ว่าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันในฐานะฉันสามีภรรยาจริงหรือไม่ยังไง
ตรงนี้ไงก็มาพิสูจน์กัน
ใช่เพราะฝ่ายชายอ้างว่าไปซื้ออีกรอบนึง
ไม่ใช่ที่ไปซื้อกับภรรยา
เขาไปซื้อเองเอาเงินตัวเองซื้อเขาอ้างแบบนั้น

เงินใครซื้อก็ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกัน